สำหรับกิจกรรมการเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่
ระหว่างนักข่าวสายธรรมเนียบรัฐบาล
กับทีมสำนักนายมนตรี
ที่มีนายมนตรีมีรัฐมนตรี

แล้วก็การสังสรรค์พูดคุยกันเป็นอย่างไรนั้น
ติดตามจากรายงานครับ พักเรื่องหนักๆระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีและสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาล เริ่มต้นปีก็ควงรัฐมนตรีลงมาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์คลื่นเคลงกับสื่อมวลชน แม้ช่วงเริ่มงานบรรยากาศเกือบจะกล่อย เพราะทันทีที่ตัวแทนสื่อมวลชนเริ่มประเดิมคำอวยพรให้ท่านนายกรัฐมนตรีที่ว่าที่ท่านบอกจะปรับ
และบอกเป็นนักการเมืองที่เคยเป็นทหาร
ก็คาดหวังว่าจะลดช่องระหว่างกันได้

ออกอาการขุ่นเคืองเล็กน้อย

ไม่เคยจำกัดสิทธิของสื่อแต่อย่างใด
ขอให้แปลเจตนาคำพูดให้ถูกต้อง

ก็ยังถูกจับมาเป็นประเด็น ท่านอยากได้เสรีภาพท่านอยากได้อะไรมาผมก็ถามกลับไปนิดนึงว่าที่พามานั้นสิทธิเสรีภาพท่านถูกจำกัดตรงไหน ผมยังไม่เห็น
ผมไม่จำกัดท่านตรงไหนเลยเพียงแต่ว่าบางอย่างผมตอบบ้างบางอย่างผมไม่ตอบบ้างบางอย่างผมโกรธบ้าง แต่ผมก็ไม่เคยไปห้ามเลยท่านได้ทั้งอย่างใช่ไหม นั่นแหละคือสิ่งที่ว่าท่านบอกว่าสิทธิภาพท่านผมไม่มีอะไรให้นอกจากคำอวยพรของผมด้วยจากหัวใจของผม แล้วก็ความจริงใจที่ผมมีให้กับท่านมาเสมอมา ไม่ไม่ผมไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีผมไม่ได้เป็นอะไรวันหน้า

จะมาบอกว่าไม่เป็นนายกแล้วอยู่ไม่ได้

หรือใครจะมาฆ่าฟันผมได้ตรงไหน
ว่ากันด้วยเรื่องสีขาพันบางแก้วที่ถูกจับจ้อง
นายกรัฐมนตรีก็บอกด้วยว่า
ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะให้ใคร
หรืออาจจะเปิดประมูลนำเงินมาช่วยเหลือประชาชน
หลังจากที่นายศรีสุวรรณจัญญาจะขอซื้อต่อ
รวมถึงมือกฎหมายรัฐบาลและคอสช.
ที่แก้ไขได้ทุกเรื่องอย่างนายวิศนุเครืองาม
ขันอาสาเข้ามาแก้สถานการณ์
ขอซื้อเพราะรู้ช่องทางดีทำอย่างไรไม่ให้ผิดกฎหมาย
ถึงแม้จะงอนกันบ้างตามภาษาลิ้นกับฟัน
แต่สุดท้ายก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่ดี
ทำให้วันนี้ได้เห็นภาพนายกรัฐมนตรี
จับไมค์ควนเพลงโชว์สื่อ
เงียบคนเดียวของพี่เบิร์ดทงชัย

ปิดท้ายเพลงประจำอย่างเพลงสายโลหิตกับบิ๊กชัดเพื่อนรัก
ก็ไม่รู้จะบอกเป็นนัยยะอะไรหรือเปล่านะคะท่านนายก
ให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว
มีงานเลี้ยงทั้งทีที่ขาดไม่ได้ต้องจับสลากของขวัญจาก
ท่านนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี
และบรรดารัฐมนตรีทั้งหลายอาอาของรางวัล
ก็มีทั้งหมวกปากกาสินค้าโอท็อป
ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิน สามพัน บาทจนผิดกฎหมาย
แต่ที่แน่ไม่ใช่เจ้าสี่ขาพันบางแก้วนะคะ

หากสื่อรุ่นน้องรุ่นหลานจะหยอกนิดแห่หน่อย
ตามภาษาการทำหน้าที่สืบหาข้อมูลข้อเท็จจริง
ก็ให้อภัยอย่าขุ่นเคืองกันเลยนะคะท่านนายก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน